เส้นทางกว่าจะมาแจ้งเกิดกันไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มกันที่สามหนุ่มคนนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ดูแลการผลิตโดยในห้างหม่ำบอสใหญ่ของค่ายเลยค่ะ
จากเด็กหนุ่มที่เลือกเดินบนเส้นทางดนตรีตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงยุ้งข้าว
แฟนคลับแต่ละคนน่ารักมากค่ะตามไปให้กำลังใจน้องทุกงานเลย
เกิดจากความสนิทสนมกันของสามหนุ่มนี่แหละบอสหม่ำเขาก็เลยรวบตึงมาเลย
พร้อมกับโปรเจกต์แรกที่มีชื่อว่าลูกทุ่งเลขท้าย
ที่สำคัญงานนี้เขา featuring กับบอสหม่ำด้วยค่ะ
พอเจอกันปุ๊บทางผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นว่าอายุมันไล่เลี่ยกันแล้วก็คุยกันสนุกด้วย
ใช่ครับแล้วก็เห็นโชว์บนเวทีว่ามันน่ารักเขาก็เลยใช่ ใช่ใช่ครับ น่ารักคนไหนก็ได้ คนไหนก็ได้ หมายถึงว่าเต้นตามคนไหนก็ได้ อะไปต่อกันที่อีกหนึ่งบอยแบนด์ต้องบอกว่าดังไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะสำหรับบอยแบนด์น้องใหม่เจ้าของเพลงฮิ
นัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ นี่สี่หนุ่มนิวคันทรี ค่ายแกมมี่โกนี่มีทั้งน้องเอ็มโบน้องกีตาร์น้องนุน้องตินติน มาจากการปั้นของเจ้าพ่อโปรเจกต์พี่ก๊อต อ๋ อยังไม่วาย มีลูกคอค่ะ อืม
ทำให้ทั้งสี่หนุ่มกลายเป็นที่รู้จักของแฟนนะคะ
เพลงแรกกระแสดีแบบนี้อดใจรอซิงเกิ้ลต่อไปไม่ไหวแล้ว
ยังไงก็อย่าลืมมาโปรโมทที่บันเทิงไทยรัฐอีกนะจ๊ะพ่อหนุ่มจ๋า
พอมาถึงวันนี้ก็ดีใจมากครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยัง support พวกเราครับ
ช่วงเวลาเกือบสามปีที่พวกเราทุ่มเทแล้วก็พยายามแล้วก็อาก๊อตด้วยประสบ
อาก๊อตแล้วก็อาก๊อตทุ่มเท ทุ่มเททุกอย่างกับพวกเรา

เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
เป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น

หนุ่มหล่อนะที่หลายคนรู้จักในนามลูกชายของพี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะ

แล้วก็เดบิวต์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ

ออกมาเขย่าวงการ T-Pop อย่างเป็นทางการนะคะ
และไม่ว่านุ่มไปออกงานร้องเพลงที่ไหน
บอกได้คำเดียวเลยว่าห้างแตกค่ะ
มีแฟนคลับตามมาให้กำลังใจทุกอีเวนต์เยอะจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะมาพร้อมกับซิงเกิ้ลซิงเกิ้ลใหม่เลยนะคะ

ปังเวอร์คุณผู้ชมเจ็ดล้านละแล้วก็ทะยานไปเรื่อยเลยตอนนี้ค่ะ
ล้านวิวค่ะเพราะว่าความหล่อน่ารักนะคะ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมี เอฟ ซี รักแล้วก็ support มากขนาดนี้นะคะ
ขอให้ทุกวงนะคะบอยแบนอยู่ในใจของเรา
แล้วก็แฟนดังปังต่อไปนะคะ
เดี๋ยวพี่จะเต้นตามทุกเพลงเลยลูกเอ้ย
อยแบนเดี๋ยวนี้เนี่ยแปลกแหวกแนวไปเรื่อยสร้างสรรค์ไปเรื่อยนะ ดี ค่ะ